คุณผู้ชมครับการเมืองวันนี้จับจ้องไปที่จดหมายเปิดผนึกฉบับล่าสุดของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับ
เนื้อหาใจความคือเขาบอกว่าจะมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมามาดูซิว่านโยบายของพรรคไหนดีก็จะหยิบมาทำ
รวมทั้งจะเป็นสะพานเพื่อกาวใจแล้วก็ก้าวข้ามผ่านความขัดแย้งให้ได้
แต่หลายคนบอกว่าอ้าวแล้วแปดปีที่ผ่านมาทำอะไรอยู่ทำไมถึงเพิ่งคิดได้
แล้วมาโพสต์มาบอกอะไรตอนใกล้วันเลือกตั้งแบบนี้มีนัยยะอะไรแอบแฝงหรือเปล่า
ติดตามพร้อมกันในเจาะสนามการเมืองวันนี้ครับ

ผมจะตั้งคณะกรรมการพิจารณาคัดเลือกนำนโยบายดีของทุกพัก
เอามาทำและปฏิบัติให้เกิดขึ้นได้จริง
โดยไม่ได้มีความรังเกียจหรือแบ่งแยก
หากนโยบายเหล่านั้นเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน
นี่คือการเมืองที่อยู่ในใจผม
การเมืองที่ไม่ต้องมีผู้ชนะเด็ดขาด
ไม่มีฝ่ายใดต้องแพ้ราบคาบ
ก่อนจะปิดท้ายด้วยประโยคที่ว่า
ขอให้เชื่อผมเหมือนที่ผมเชื่อตัวเองว่าผมทำได้
เพราะหัวใจผมใหญ่พอ
มาก้าวข้ามความขัดแย้งไปด้วยกัน
นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของจดหมายฉบับสุดท้าย

หวานซึ้งกินใจสมบัติสำนวนราวกับนักเขียนรางวัลซีไรต์
จดหมายเปิดใจก่อนหน้านี้ก็ไม่ต่างจากฉบับนี้เท่าไหร่
ประเด็นคือต้องการจะสื่อสารว่า แปด ปีในเส้นทางทางการเมือง
รู้ซึ้งแล้วว่าไม่มีอำนาจใดจะยิ่งใหญ่ไปกว่าอำนาจของประชาชน
การประกาศตัวขอเป็นสะพานเพื่อก้าวข้ามความขัดแย้ง
พร้อมเป็นกาวใจเชื่อมฝ่ายอนุรักษ์นิยมกับประชาธิปไตย
ดูเหมือนจะเป็นทงในการเขียนจดหมายทั้งหมดขึ้นมา
พร้อมกับมีภาพของนายอนุทินชาญวีรกูลนายศักดิ์สยามชิดชอบ
นายชาดาไทเศษร่วมทานอาหารกับลุงป้อมด้วยความชื่นมื้น
หลุดออกมาจากมูลนิธิป่ารอยต่อ ทำให้เกิดคำถามจากสังคมว่า
ก่อนหน้านี้มีเวลาตั้งแปดปีทำไมไม่เขียนมาเขียนเอาตอนที่กำลังจะมีการเลือกตั้งในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า
ที่สำคัญพักพลังประชารัฐกำลังอยู่ในภาวะเพลี่ยงพล้ำอย่างหนัก
จนทำให้อดคิดไม่ได้ว่าถ้าเวลานี้กระแสของพักพลังประชามรัฐดีมาก
จะมีจดหมายเช่นนี้ออกมาหรือไม่ ข้อเสนอตั้งคณะกรรมการพิจารณาคัดเลือกนโยบายดีๆ
จากพักอื่นเพื่อนำมาปฏิบัตินั้นจะเป็นไปได้จริงหรือ
มีคำถามตามมาจากอีกฝ่าย
เขียนนั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการตั้งคณะกรรมการมากรองนโยบาย ก็ต้องเรียนพลเอกประวิตรให้เข้าใจนะครับว่านโยบายตัวเองตั้งแต่พลังประชารัฐในช่วง แปด ปี
ที่ผ่านมายังทำไม่ได้ตั้งเยอะตั้งแยะนะครับไปทำนโยบายที่เคยสัญญากับประชาชนไว้เมื่อสี่ปีที่แล้วให้เสร็จก่อน เกือบ ยี่สิบ ปีแล้วที่สังคมถูกกรอกหูหากได้เป็นรัฐบาลจะก้าวข้ามความขัดแย้ง
แต่สุดท้ายก็ยังไม่มีผู้นำทหารคนไหนหรือพักการเมืองใดทำได้สำเร็จ
ต้นต่อสำคัญมาจากกรรมการขาดความเป็นกลางอิงแอบอำนาจ
จนสร้างความขัดแย้งซ้ำซ้อนซ่อนปมมากขึ้น
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน